เรื่องของขโมยขโจรซ้ำเติมชีวิตของชาวนา
คือมีชาวนาเขาเตรียมเอาข้าวเปลือกใส่กระสอบ

ปรากฏว่ามีเจ้าหัวขโมยมาขโมยกระสอบข้าวเปลือกไปซะหมดเลย

บอกจะเอาข้าวเปลือกไปขายและเอาเงินไปเล่นการพนันฟุตบอล
เหตุการณ์นี้ครับตำรวจภูทรศรีขอรภูมิ
ได้รับแจ้งจากนายเรียนกลิ่นสุคล

ตำบลยางอำเภอศรีขอรพุมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็ได้ขโมยข้าวเปลือกของชาวบ้าน
แล้วก็ขโมยโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง

เจ้าหน้าที่ตำรวจศรีขอรภูมิเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ก็เป็นสองคนนี้สามีภรรยากันนะครับ
โดยผู้เสียหายนะครับก็คือนายเรียน
นายเรียนเล่าให้ฟังบอกว่าได้นำข้าวเปลือกใส่กระสอบวางไว้

เมื่อสีได้ก็จะเอาข้าวสารที่ได้เนี่ย
ไปช่วยงานศพของเพื่อนบ้าน
จากนั้นนะครับตัวเขาเองได้ไปเกี่ยวย่ามาให้วัวกิน
เมื่อกลับมาถึงบ้านอ้าวกระสอบข้าวเปลือกหายไปไหน
ก็เลยดูกล้องวงจรปิดดูภาพจากวงจรปิด
และพบคนร้ายสองสามีภรรยาเข้ามาขโมยไป

สามารถบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ก็เป็นภาพของวัยรุ่นชายแล้วก็หญิง
ขี่รถจักรยานยนต์ในวงกลมสีแดงเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายธีรพัฒน์ภวงราชอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็นางสาวอรวรรณทองมิตรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นรถจักรยานยนต์นะแต่พ่วงท้ายคุณพ่วงท้ายไว้นะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจเห็นภาพแบบนี้ชัดเจน
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม ขณะที่ชายและหญิงคู่นี้กำลังนำข้าวเปลือกไปขายที่โรงสีแห่งหนึ่งที่ตลาดอำเภอศรีขอรภูมิ
ว่าช่วงที่เขากับแฟนขี่รถไปเห็นข้าวเปลือกอยู่ในกระสอบ
วางอยู่ข้างกำแพงบ้านก็เลยบุกเข้าไปขโมยข้าวเปลือก
แล้วก็ขโมยมือถือมาด้วยนำกลับไปไว้ที่บ้านก่อน
ไปพักไว้ก่อนที่นั่นจากนั้นก็จะทยอยนำไปขายที่โรงศรี
ซึ่งจะนำเงินที่ได้ไปเล่นการพนันฟุตบอล
แต่สุดท้ายสุดท้ายนะฮะถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ